และตอนนี้มาถึงหน้าที่สำคัญยิ่งของเรา
คือการทำให้การเลือกตั้ง

สุจริตและเที่ยงธรรม
เรากำลังตรวจสอบไต่สวนสืบสวน ทุกเรื่องที่ประชาชนและพรรคการเมืองร้องเรียน
ท่านจะตรวจสอบท่านจะกล่าวหา
ท่านจะแสดงความคิดเห็นยังไง
เรารับฟังแต่ขอให้ท่านช่วยดูหน่อยว่า
กฎหมายให้อำนาจเราคณะกรรมการการเลือกตั้งทำหรือไม่
และข้อเท็จจริงเหล่านั้น

การประกาศผลการเลือกตั้ง
เราอยากจะประกาศมาก
ในเขตที่ไม่มีการร้องเรียน
ในเขตที่ดำเนินการตรวจสอบเสร็จแล้ว
ซึ่งมีหลายเขต

รปสส มาตรา
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ให้

การคำนวณ บัญชีรายชื่อ
ไม่มีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามทั้งสิ้น
มีวิธีคำนวณอย่างเดียว
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ประกอบด้วยพรปสส มาตรา

นับคะแนนใหม่สองเขตที่ขอนแก่น
มีการเลือกตั้งใหม่อีกหกหน่วย

ถ้าจำนวนนี้ยุติเมื่อไหร่
เราประกาศได้ภายในสิบนาที
และเรากำลังจะพิสูจน์ว่าการเลือกตั้ง
ครั้งนี้ สุจริตและเป็นธรรม
ท่านใดที่กล่าวหาว่ามันไม่สุจริต
ไม่เป็นธรรมมีปัญหาอย่างไร

วันนี้ยังเป็นเรื่องของกรกตอยู่นะคะ
จริงแล้วเรื่องของกรกตควรจะแผ่วไปแล้ว
เพราะว่ากระแสในการพูดถึง

ปอเนี่ยแผ่วไปแล้วในช่วงสัก

ก็คือเรื่องที่มีการแจ้งความนั่นแหละค่ะ
แจ้งความเรื่องของการหมินประมาทนะคะในการวิภาควิจารณ์กกต.
นะคะแต่ว่าก็ว่าไปตามกฎหมายซึ่งกกตก็บอกว่ากกตก็ย่อมจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองมิได้หมายความว่าจะแจ้งความดำเนินคดีเพื่อปิดปากริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะ
แต่ทีนี้วันนี้ที่เราชวนมาคุยกันในช่วงวันหยุดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมแนะนำไม่เยอะเลยค่ะไม่แนะนำเลยยังได้เลยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คืออย่างนี้
ดิฉันก็บอกไม่ถูกว่าแต่ละมุมควรจะแนะนำว่าเป็นใคร
อันนี้เนี่ยโดนเพราะวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่ครับไม่ได้วิจารณ์ด้วยครับ
ไม่เดี๋ยวถ้าเอาความเข้าใจตามข่าวก่อนนะคะ
คือหมายที่มาถึงอาจารย์ศรีโรธและพวกใช่ไหมคะ
ใช้ว่าศิโรธคล้ามภัยบูลและพวกใช่ไหม

ในหมายบอกว่าเป็นหมินประมาทโดยโฆษณา
ส่วนของคุณศรีสุวรรณก็คือนอกจากวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วยังไม่โดนใช่ไหมคะ

แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน

จะไปร้องปปชให้ถอดถอนกรกต.

ทำไมคนยื่นถอดถอนไม่โดนส่วนผมไม่ได้ทำอะไรโดน
ไม่คือเขายังไม่ยื่นก็ได้นะอาจารย์แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

ไม่คือทำอะไรเราต้องรู้ว่าเราเป็นนักกฎหมายเนี่ย

อย่าพยายามพูดไปในลักษณะเข้าข่ายการหมินประมาทนะครับ
เท่านั้นเองหรือทำให้บุคคลอื่นเสียหายเท่านั้นนะฮะ
แต่สิ่งที่ผมพูดผมเขียนอะไรต่างเนี่ย

นั้นจะมาเล่นงานผมมาฟ้องร้องมาแจ้งความผมไม่ได้

ถ้าสิ่งที่คุณมาฟ้องร้องหรือกล่าวหาผมไม่เป็นข้อเท็จจริง

โดนเพราะไปดูหมิน อะไรเขา ยังไม่รู้
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปรับทราบข้อเก่าหา

ให้แนะนำความสัมพันธ์ต่อกรกตและอาจารย์ภัยบูล
ก็ คือในฐานะเป็นคน ดูแลเรื่องรัฐมนูล
เรื่องหลักการแห่งรัฐมนูลนะฮะกับกฎหมาย

หลายเรื่องผมก็ว่ากรกตชุดนี้ทำงานก็ระมัดระวัง
ค่อนข้างจะขี้กลัวด้วยนะ
คือระวังเรื่องกฎหมายการจะผิดกฎหมายมากเลย
ก็คือก็ไม่ค่อยทำอะไรบุ่มบาม
ทำอะไรรู้สึกจะรอบครอบสูงมาก
แต่ถ้ามาตรฐานผมอาจจะสูงเกินไปในบางเรื่องนะฮะ
แต่ว่าก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ทำตามกฎหมาย
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเวลาทำออกมาในงานของกรกต.

ทำอะไรมันก็มีคนที่ว่ามันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ

แต่หลายเรื่องผมก็เห็นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกรกตก็ด้วย
เพราะหลายเรื่องมันเป็นเรื่องการผิดพลาดทางเทคนิค
เกี่ยวกับในชั้นเจ้าหน้าที่

เรียกว่าเหมือนกับในร้อยสารวัตรทำผิด
จะต้องไปปลดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยอะไรเงี้ยนะไอ้นี่
ผมก็ว่ามันก็อาจจะไกลจากเนื้อเรื่องมากไปหน่อย
อาจารย์อาจารย์ภัยบูลถือว่าเป็น
ใช้คำว่าพอใจการทำงานกรกตได้ไหมคะ?
คือถ้ารวบทั้งหมดที่อาจารย์พูดมา
อยู่ในภาวะพอใจกรกตได้ไหมคะ?
ในบริบทของรัฐธรรมนูญใหม่
กฎหมายเลือกตั้งใหม่วิธีการใหม่หมด
แล้วภาระงานที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว

ผมถือว่าทำได้อย่างนี้ก็เหลือเชื่อเลยนะฮะ

คือก็มันเป็นอะไรที่ยุ่งจริงอะนะ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะกรกตนะฮะ
พักการเมืองทั้งหลายก็โอ้โหเจอกฎหมายใหม่เนี่ย
ฝีมือของสนชเนี่ยนะก็เหนื่อยหนักเลยนะ
เพราะว่ามันมีงานธุรการมหาศาลเลย
เรามหาศาลกกตก็มหาศาลด้วย

ดังนั้นการที่ทำมาแล้วก็มาได้ถึงขนาดนี้นะ
จนเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาผ่านไปได้เนี่ยนะ ค่ะ
ก็ต้องอนุโมทนาให้กับทุกฝ่ายแล้วล่ะ นะฮะ

ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมใช้ได้เลย
ว่าพี่ภัยบูลชมกรกตมากเกินไป

มากมากไปตรงไหนคะ
พี่ภัยบูลเนี่ยอย่าลืมว่าท่านเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะ
เพราะว่าท่านจะได้เข้าไปอยู่ในสภาหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับกรกตที่เขาจะคิดเลขคำนวณออกมานะ
แต่คุณหญิงสุดารัฐนี่
ก็เป็นคนที่ลงสมัครเลือกตั้งก็หวังที่จะได้ไปเป็นสสเหมือนกันนะ
ก็เห็นเขาก็โจมตีกรกตเหมือนกันนะ
ดังนั้นก็ผมคิดว่าเรื่องชมหรือไม่ชมเนี่ยนะ

มันเป็นความเห็นส่วนตัว เป็นความเห็นส่วนตัว

ไม่ชมได้ไหมไม่ชมได้ไหม

ถ้ามีคนไม่ชมกรกตได้ไหม

บางเรื่องเขาก็ทำดีเราก็ เห็นไหม

เขาเขาก็พิจารณาคดีที่ไปร้องเรียน

สิ่งที่ชมเนี่ยเสียงมันเหมือนแมงหวี่
แต่สิ่งที่ค้านสิ่งที่ตรวจสอบเนี่ย

คือฟังจากอาจารย์ภัยบูลเรียนสามารถสรุปแบบนี้ได้ไหม
สูตรการคิดของกรกตมีส่วนให้อาจารย์ภัยบูล

เพราะว่ากกตเขาไม่ได้ไปคิดสูตร
มันเป็นเรื่องของผ่านกฎหมายในสนช.
ตอนนั้นก็ไอ้วิธีคำนวณนั้นก็ไปอยู่ในสนช.

หลักการถูกต้องหมดเป็นอยู่ในกฎหมาย
แล้วก็เป็นไปตามหลักของรัฐมนูลด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกประชาชนที่ไปลงมติ
รับรองรัฐมนูลนั้นก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมไปหมด

ไม่ใช่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อย่าไปไกลเยอะขนาดนั้นเลย
กลับมาคุณศรีสุวรรณค่ะคุณศรีสุวรรณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับกกต.
ไหมคะสถานะ ผมเป็นแค่ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง

คือมันมากขนาดไหนดีกรีต้องไปถอดถอนฮะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมยื่นร้องเรียนกรกตมาอย่างต่อเนื่อง
หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ว่า
สิ่งที่ผมจะต้องไปร้องปปชในวันพรุ่งนี้เนี่ย
มันมีน้ำหนักเพียงพอที่ผมจะไปร้องนะครับ
และการที่ผมไปตั้งตั้งโต๊ะล่ารายชื่อก็มีน้ำหนักเพียงพอเพราะว่า
บางเรื่องกรกตไม่สามารถตอบผมได้
แล้วจะอ้างว่าต้องรอให้ระยะเวลาผ่านไปซะก่อนยังไม่ได้
บางกฎหมายเช่นพรบการเลือกตั้งไอ้พรบพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะ
มาตราห้าสิบเจ็ดเขาบอกว่าพรรคการเมืองถ้าจะโฆษณาหาเสียง
ถ้ามีการใช้เงินนะซึ่งพรรคหลายพรรคมาก
บอกว่าจะจ่ายเงินค่าเท่านั้นเท่านี้ให้อสมคนสูงอายุมั่งเท่านั้นเท่านี้
ในกฎหมายภาคการเมืองบอกว่าจะต้องบอกที่มาของเงินด้วย
แล้วต้องประเมินด้วยว่า เมื่อประกาศใช้นโยบายนี้ไปแล้ว
จะเกิดผลดีผลเสียแล้วมีความเสี่ยงอย่างไร
และที่สำคัญคือต้องบอกประชาชนในขณะหาเสียง
แต่ไม่มีพักการเมืองไหนบอกเลยนะฮะ
ผมก็ทำหนังสือไปยื่นกรกตว่าในกฎหมายมาตราห้าเจ็ด
เนี่ยวรรคสองเนี่ยบอกว่าเป็นหน้าที่ของกกตที่จะต้องแจ้งให้พรรคการเมือง
ได้ดำเนินการนี้ถ้าไม่ทำเนี่ยมีโทษปรับห้าแสน
นนะครับแล้วมีโทษปรับหลายวันจนกว่าจะทำวันละหมื่น
และปัจจุบันนี้มันเกินเลือกตั้งมาแล้ว
เกินวันเลือกตั้งมาแล้วแต่กกทไม่เคยทำ

โอ้โหก็เรื่องมันเยอะคุณศรีสุวรรณนี่ขนาดขนาดยังไม่ทำเรื่องคุณศรีสุวรรณ
ทำไมเรื่องเรื่องเรื่องเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก
ถ้าไม่ทำก็ถือว่าละเลยละเว้นหรือเปล่า

เดี๋ยวที่อะงั้นคนนี้พูดไม่อยู่ในกฎหมายป่ะ อาจารย์
เอาจริงนะคะคืออาจารย์ศิโรธเนี่ยจริงแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมเห็นบทบาทช่วงหลังจะเป็นผู้ดำเนินรายการ
ก็คือทำงานสื่อแต่ว่าจริงแล้วหมวกอาจารย์ยังอยู่นักวิชาการอยู่
อาจารย์เอาจริงคือตอนนี้ที่คุยกันนะคะ
ถ้ามองทั้งในกรอบความเป็นสื่อแล้วมองสวมเข้าไปด้วยหมวกของวิชาการเนี่ย
เคยมีจังหวะไหนของการเลือกตั้งไหมคะที่มี
ที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างประชาชนและผู้จัดการเลือกตั้งแบบนี้
ไม่เคยเห็นนะครับผมว่ารอบนี้คนรู้สึกกับกรกตแรง
แล้วก็จริงเนี่ยผมคือผมคิดว่าปฏิกิริยาคนเนี่ยจากเรื่องโซเชียลเนี่ย
ทำให้คนรู้สึกกับกรกตแรงนะครับ

ทวิตเตอร์ผมใช้น้อยเพราะฉะนั้นผมจะตามความรู้สึกนี้ไม่ค่อยทัน
ผมผมมาผมมารับรู้ความรู้สึกนี้ก็ต่อเมื่อในฐานะสื่อ
เราถึงเห็นว่า feedback ของคนหรือมุมมองของคน

ไม่ว่าจะเป็นภาพของเรื่องการส่งบัตรเลือกตั้งผิดเขต
อย่างนี้นะครับเรื่องเรื่องบัตรเขย่งเรื่องบัตรเลือกอนาคตใหม่
บัตรถูกกลายเป็นผิดบัตรผิดกลายเป็นถูก
อย่างเงี้เนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าคนรู้สึกกับกรกตแรงนะครับ
แล้วผมคิดว่าโซเชียลเนี่ยทำให้คนรู้สึกกับกกตแรงรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ผมคิดว่าอันนี้อันนี้เป็นบริบทใหม่ของกรกตชุดนี้ซึ่ง
ซึ่งโชคร้ายที่ต้องเข้ามาทำงานการเลือกตั้งนะครับ
ดูแลการเลือกตั้งในโจทย์ที่การเมืองเองมันก็ซับซ้อนนะครับ
มีบรรยากาศที่คนคนเผชิญหน้ากันแรงด้วยนะครับ
แล้วโซเชียลมีเดียก็ก็ขยายตัวอย่างรุนแรงด้วยนะครับ
แล้วแล้วพร้อมกับการขยายตัวของโซเชียลมีเดียเนี่ยมุมมองของคน
ซึ่งระแวงกรกตอยู่แล้วนะครับ
ภาพที่มันถูกผลิตซ้ำผ่านสื่อต่างๆนานา
ก็ทำให้คนรู้สึกกับกรกตแบบเดือดมากขึ้นเรื่อยด้วย
แล้วก็ต้องยอมรับว่าการทำงานของกรกต.

อย่างเช่นการจัดการเลือกตั้งที่มาเลเซียอย่างนี้

แม้กระทั่งการจัดเลือกตั้งล่วงหน้าก็มีปัญหาในอดีต
ในอดีตเลือกตั้งล่วงหน้าเขาทำกันตั้งสองวัน
รอบนี้ทำแค่วันเดียวอย่างนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นมันมีความบกพร่องในระดับปฏิบัติงานเต็มไปหมด
ที่ทำให้คนเริ่มระแวงว่ามันมีอะไรที่ไม่โอเค

คือมีคำเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมบอกอย่างนี้ก่อน

พยายามติดต่อกรกตแล้วก็สำนักงานเลขาอยู่ เรื่อย
เพราะอยากจะให้ท่านมานั่งโดยไม่ต้องมาเจอกับใครเลยก็ได้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการท่านไหนหรือจะมากันหลายท่านก็แล้ว

ไม่ต้องมาเจอกับใครก็ได้นอกจากเจอดิฉัน

ลองยื่นข้อเสนอมาก่อนก็ได้เดี๋ยวให้คนอื่นดำเนินรายการแทนก็ได้
แต่ดิฉันคิดว่ากรกตควรได้พื้นที่ในการอธิบายแบบตอบคำถาม

คือลักษณะไหนที่อาจารย์คิดว่า เกินเกินกว่าที่จะยอมรับได้ว่า
เอาล่ะไม่เป็นไรอาจจะเป็นข้อบกพร่องอาจจะมือใหม่
อาจจะคนไม่พออาจจะเรื่องเทคนิคจริง

ที่อาจารย์คิดว่ามันทำให้การเลือกตั้งมันยอมรับไม่ได้อีกต่อไปแล้วไหมคะ?
คือหนึ่งผมไม่ได้ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่า เรียนยังไม่พูดถึงเป็นโมฆะนะ
การเลือกตั้งถึงขั้นที่ยอมรับไม่ได้เพราะฉะนั้นผมตอบคำถามนี้ยาก
แต่ผมคิดว่ามันมีเงื่อนไขอย่างน้อยสองสามข้อ
ซึ่งคนจะเริ่มรู้สึกว่าการเลือกตั้งยอมรับไม่ได้
ผมว่าเรื่องหลักก็คือกรกตต้องไม่เล่นบทเป็นพระเจ้า
ในการกำหนดอนาคตของประเทศนึกออกไหมครับ
คือกกต คือกกตเนี่ยต้องเป็นคนจัดการเลือกตั้ง บทพระเจ้า
แล้วทำให้เสียงที่ประชาชนเลือกเนี่ยนำไปสู่การตั้งรัฐบาล
การตั้งสภาการได้มาซึ่งการบริหารประเทศ

เพราะฉะนั้นบทบาทของกรกตเนี่ยต้องต้องบริหารเสียงเลือกตั้ง
เพื่อนำไปสู่ผลการเลือกตั้งที่ตรงกับความต้องการของประชาชน
ตามกรอบที่กฎหมายบรรยัติเอาไว้
ทีนี้ผมคิดว่ามันมีอยู่สองสามเรื่อง
ซึ่งอาจจะทำให้บทบาทกรกตเลยกรอบพวกนี้ไป
อย่างเช่นเรื่องการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ

หรือพรรคใหญ่ควรจะควรจะไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นคือผมคิดว่ากรกตใช้เวลา
ในการอธิบายกับสังคมน้อยเกินไป
ว่าวิธีคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อเป็นยังไง
ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยไม่รู้ต่อให้
ชหรือกรทจะบอกว่ามีสูตรนี้อยู่ตั้งแต่ต้น

แต่ผมเชื่อว่าคนเกือบร้อยละเก้าสิบเก้าของประเทศเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ยไม่รู้

แล้วกรกตทำงานน้อยเกินไปในการที่จะทำให้ประชาชนรู้
เมื่อกรกตทำงานน้อยเกินไปในการทำให้ประชาชนรู้
แล้วพอผลการเลือกตั้งมันมีปัญหาแบบนี้
บทบาทกรกตที่สังคมรับรู้เป็นเหมือนกับคนชี้ขาด
ว่าเพื่อไทยจะต้องโดนตัดไปกี่ที่นั่ง
อนาคตใหม่จะต้องโดนตัดไปกี่ที่นั่ง
พรรคจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งสังคมเรียกว่าพรรคเล็ก
ขออนุญาตใช้ไปก่อนนะครับว่าพรรคจำนวนหนึ่งที่เรียกว่า
พรรคเล็กจะได้เข้ามากี่ที่นั่งอย่างนี้เนี่ย
บทบาทแบบนี้อันตรายกับกรกต.
เพราะว่าเป็นเหมือนกับคนเป็นเป็นพระเจ้าในการเคาะครับ
อนาคตใหม่คุณจะต้องถูกตัดสอสอกี่คน

แล้วยิ่งบนเนื้อดินที่สังคมไม่รู้กฎว่ามันมีอย่างนี้อยู่แล้วด้วย

คือมีผลได้ผลเสียกับทุกพักการเมือง

ลักษณะที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพักการเมืองแทบจะทุกพักเนี่ย
มันอันตรายกับตัวกรกตเอง ถูกต้องครับ
หัวข้อที่สองค่ะอาจารย์ หัวข้อที่สองคือเรื่อง

เพราะว่าในจังหวะนี้ก็รออยู่ว่ามีสักกี่เขตนะคะ
หรือว่ามีสักกี่คนที่จะโดนการตัดสินในลักษณะนี้นะคะ

คือจริงเราพยายามติดต่อกรกตแทบจะทุกวันนะคะ
ก็รับสายบ้างไม่รับสายบ้างรับสายแล้วมาไม่ได้

จะเปลี่ยนเป็นเบอร์มงคลแทบจะทุกวันแล้วนะคะ

ขอลองพยายามตื้ออีกสักรอบสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบค่ะคุณผู้ชมว่า
จริงแล้วบทบาทของกรกตควรจะเป็นลักษณะไหนนะคะ
ตอนนี้คือทั้งเจ็ดท่านทำหน้าที่กำกับดูแล

ดำเนินการต่างเนี่ยเป็นสำนักเลขาก็จะมีตัวท่านเลขานะคะ
แล้วก็รองเลขาอีกหลายท่านที่ช่วงหลังเราจะเห็นว่าสลับกันออกมา
อาจารย์ภัยบูลรู้สึกไหมว่าเดี๋ยวใบส้มเดี๋ยวค่อยมานะอาจารย์
ก็ตามเนี่ยแต่ว่าคือนะตอนนี้คนก็อยากจะรู้ว่าตกลงยังไงกันแน่
คืออยากจะรู้ว่าเอ๊ะที่เขาพูดกันว่ามันมีหลายสูตร

นี่มันพูดผ่านไปหลายวันกว่าจะออกมานะคะอาจารย์
หรือว่าวิธีการคิดสูตรตกลงจะออกมาเป็นอย่างไร
กรกตบอกว่ารอคะแนนอันนี้เข้าใจได้
แต่ประเด็นคือว่าในลักษณะที่กรกตรอ

ก็ส่วนผมผมเห็นว่า
เขาทำตามอำนาจหน้าที่แล้วอยู่ภายใต้กฎหมาย

มันเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนด้วยนะ
เป็นการใช้อำนาจในการชี้ถูกชี้ผิด
ดังนั้นการที่จะไปให้คณะกรรมการเลือกตั้งเป็นรายตัวนะฮะ
ออกมาแล้วก็มาพูดกันเป็นรายวัน
เหมือนกับ ปกติมันก็ไม่ไม่ค่อยทำกัน
อันนี้ผมเปรียบเทียบก็เหมือนกับคณะกรรมการองค์กรอิสระอื่น
เช่นกรณีของปปชอย่างนี้
ปปชกรรมการปปชเขาไม่ออกมาแถลงข่าวอะไรทั้งสิ้น
เขาก็ให้เลขาแถลงผลของคดี
ระหว่างที่เขาดำเนินการสอบสวนสืบสวนอยู่
เขาก็ไม่บอกว่าตอนนี้ใครโดนต้องหามั่ง
จะสืบสวนใครยังไงมันถือว่าเป็นความลับมันกระทบกับคน

กกตนี่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวน
เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเป็นจำนวนมากนะฮะ
แล้วก็กรกตไม่ใช่มีอำนาจอย่างชนิดที่บอกว่า
พอไปถึงเห็นคนนี้ผิดปั๊บไปถึงก็ลงโทษเลย

เขาก็ต้องมีระเบียบว่าด้วยการตั้งพนักงานสอบสวน

ก็สังคมก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นไปตามกฎหมาย

แต่ว่ามันมีฝ่ายที่ต้องการที่จะโจมตีกกต.
พยายามออกมาบอกว่าจะต้องให้อย่างงู้นอย่างนี้

ในเมื่อกรกตเขามาชี้แจงแล้วก็ไม่เห็นหยุด

มันไม่มีไปตามกฎหมายจะพูดก็พูด
มันไม่มีผลทางกฎหมาย ก็ให้เขาพูดไป ค่ะ
แต่ผลทางกฎหมายก็อยู่ที่กรกตเขา

เดี๋ยวเขาก็ดำเนินการวันที่เก้าพฤษภาคม

เรื่องอะไรต่างทั้งหลายผมไปดูหมดแล้วอะ
มันมีข้อกฎหมายทั้งนั้นแหละ
ที่เขาจะทำเขาไม่ได้ทำบุ่มบามหรอก
เขาไปดูกฎหมายผมเห็นด้วยกับกฎหมายเขาด้วย

ถ้าเขาไปทำอย่างอื่นเขาก็โดนคุณศรีสุวรรณฟ้อง ซึ่งก็ฟ้องไปแล้ว ฟ้องตามรัฐอ่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบแปด ก็คือฟ้องไปปปช. ก็ใช้สิทธิ์ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะไปถอดถอนกกตโดยไปรวบรวมรายชื่อไม่ได้นะ

แล้วปปชถ้าเห็นว่ามีมูลก็ไต่สวน

เฉพาะถอดถอนยื่นถอดถอนปปช.
แต่พอยื่นถอดถอนปปชก็ต้องให้ประธานรัฐสภาพิจารณาก่อน

ดังนั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยหลายอย่างเนี่ยผมอยากให้สังคม
กลับไปดูกฎหมายก่อน เราปกครองโดยนิติรัฐ
ไม่ใช่ไปใช้ความเห็นใช้ความรู้สึกส่วนตัว
ใช้อะไรต่างแล้วไปแสดงความเห็นกันทั่วไปหมด
มันไม่มีหลักกฎหมายอย่างคุณศรีสุวรรณอีกเรื่องหนึ่ง
พูดจาอะไรมีกฎหมายหมดรู้หลักรู้อะไรต่าง

ตอนแรกจะไปคุณศรีสุวรรณงั้นคุณศรีสุวรรณรอก่อน

ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดตามกฎหมายแปลว่าเราเราจะมีกรอบที่แคบกว่าในการวิจารณ์ไหมอาจารย์ ถ้า ถ้าอิงตามรัฐธรรมนูญหรืออิงตามกฎหมายที่อาจารย์ไพบูลย์ว่าผมว่าไม่ใช่ครับ ผม ผมผมว่าต้องแยกสองเรื่องนะครับคือกกตเป็นเป็นองค์กรซึ่งมีอำนาจชี้ขาดทางกฎหมายซึ่งอำนาจอำนาจทางกฎหมายของกกตในการวินิจฉัย
มีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างได้หรือแม้กระทั่ง นักวิชาการก็มีสิทธิ์จะเห็นต่างได้
หรือว่าพักการเมืองก็มีสิทธิ์จะเห็นต่างได้กับกรกตนะครับ
แล้วการเห็นต่างผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ระบบกฎหมายเราก็ยอมรับรับรอง
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นต่างคุณก็ไปยื่นเรื่องกับสารนูนอะไรก็ว่าไปนะครับผมว่า
ผมว่าต้องแยกเรื่องนะครับหนึ่งก็คือกรกตมีมีมีอำนาจเด็ดขาดในการวินิจฉัย
อันนั้นไปแตะไม่ได้นะครับมีเอกสิทธิ์ในการวินิจฉัยอันนั้นแตะไม่ได้
แต่ว่าถ้าถามว่าคนที่ไม่เห็นด้วยมีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยไหมเนี่ยมี
แล้วสิทธิที่จะมาเห็นด้วยเนี่ยสามารถจะไปดำเนินการไหมเนี่ย
ผมคิดว่าดำเนินการได้แต่ว่าดำเนินการอย่างไร
ก็ต้องดูช่องทางตามที่กฎหมายกำหนดไว้ต้องต้องแยกสองเรื่องออกจากกัน
แต่การวิภาควิจารณ์จำเป็นไหมคะว่าจะต้องเรียนนิติศาสตร์สอบเนติบัณฑิตก่อน
แล้วค่อยมาวิจารณ์กรกตนี่ถามตาม ผมพูดถึงพระธรรมวินัย
ผมยังไม่เคยบวชเลยผมก็บอกไปแล้ว
ถ้างั้นดิฉันก็ไม่ต้องเรียนนิติศาสตร์สอบเนติบัณฑิตได้ก็ได้ใช่ไหมล่ะ
แค่ไปดูหลักกฎหมายคือคนไทยต้องรู้กฎหมายอยู่แล้ว

คือกำลังจะบอกว่ามันมีการแจ้งความ
แล้วคนเริ่มจะตีความไปว่ากรกตใช้กฎหมายปิดปากประชาชน
อันนี้ฉันใช้คำว่าถูกตีความไปนะคะ
อาจารย์คิดว่าตรงนี้สิ่งที่ควรจะบริหารในทางรัฐศาสตร์

คือคือผมเป็นคนโดนแจ้งความผมพูดยากใช่ไหมแต่แต่บังเอิญ แต่ว่าผม ไม่แต่อาจารย์รัฐศาสตร์ไง
พูดเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนผมจะโดนแล้วนะครับผมผมมารายการรายการคุณจอมขวัญอาทิตย์ที่เอ่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับผมก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่วันที่คุณศรีสุวรรณพูดว่ามันเริ่มมีการจะดำเนินคดีกับประชาชนวันนั้นผมพูดพูดเหมือนกับคุณศรีสุวรรณชัดเจนแล้วว่ากกตดำเนินคดีกับประชาชนไม่ได้นะครับผม
การแล้วเนี่ยองค์กรของรัฐดำเนินคดีกับประชาชนเนี่ยไม่ได้และไม่ควรด้วยนะครับในอดีตองค์กรอิสระอื่นๆนะครับเขา
เขาก็ไม่เคยทำกันหรือแม้กระทั่งรัฐบาลนี้เองพลเอกประยุทธ์
ท่านก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์หนักตัวท่านเองก็ไม่เคยมาเป็นคู่ความกับประชาชน
ท่านก็ไปดำเนินการด้วยวิธีทางของท่านแบบใดแบบหนึ่ง
แต่ว่าถามว่าตัวพลเอกประยุทธ์ตัวสำนักนายกเคยมาฟ้องประชาชนไหมเนี่ย
เราก็ไม่เคยเห็นนะครับหรือแม้กระทั่งสมมุติบอกว่า
โอเคประชาชนไปพูดจาหมินประมาทกกตกกตก็เลยปกป้องตัวเองอย่างนี้

ผมเข้าใจว่าเรื่องอย่างนี้อาจารย์คณิตนครเคยพูดว่า
การหมินประมาทเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มันหมินศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไง
ทีนี้ที่เราถือว่ากรกตทั้งองค์กรเนี่ยเป็นมนุษย์หรือเปล่าล่ะ
แง่องค์กรไม่ใช่ในแง่คณะกรรมการแต่ละคนนะ
ในแง่องค์กรเนี่ยผมว่าถ้ายึดหลักว่าในแง่องค์กรเนี่ย

ผมว่าการวิจารณ์ของประชาชนทำได้แล้วคนเป็นกรกตต้องใจเย็น
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเถียงกันเรื่องหลักกฎหมายเลยนะครับ
ผมคิดว่าในฐานะคนธรรมดาเนี่ยนะครับ
คนมีตำแหน่งในองค์กรของรัฐทุกคนเนี่ย

แต่ผมคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนเนี่ย
เราดำเนินคดีกับประชาชนไม่ได้
นี่คือฐานคิดที่เป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่ควรดำเนินคดีกับประชาชน
ในชีวิตเราถ้าเรารับเงินจากประชาชนแม้แต่บาทเดียวเนี่ย

คือจริงในส่วนของการใช้กฎหมายเพื่อดำเนินการกับกกตเนี่ย
ไม่ใช่การเข้าชื่ออันนี้ฉันสรุปของอาจารย์ถูกนะ

ของกรกตอันนี้คือแค่เพียงคนเดียวก็สามารถไปยื่นปปชได้

แต่โอเคในเรื่องของการรวมชื่อเนี่ยมันมันเป็น
มันเป็นแรงกระเพื่อมทางสังคมเพื่อให้เกิดการตรวจสอบ

คือที่ไปร้องเนี่ยเท่ากับว่าคุณศรีสุวรรณมันมีคือเรียนเคยคุยกับคุณศรีสุวรรณว่า
การตรวจสอบการเลือกตั้งต้องระวังว่าไม่ถึงโมคะ
เพราะมาตราสี่สิบสี่และคสชจะอยู่ยาว

แม้แต่การถอดถอนรอบนี้สมมุติคุณศรีสุวรรณไปยื่นปปช.
กรกตโดนก็ยาวพอกันไหมคะ?
ก็ดูตามกฎหมายปปชแล้วถ้าสมมุติว่า ปปชรับเรื่องผมไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ในกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่า ไม่
ไม่ไปแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่มาสอบไม่ได้นะฮะกรกต
ปปชองค์คณะต้องมาสอบเอง
หรือจะไปแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมาช่วยก็ได้
ซึ่งระยะเวลาของคณะทำงานเนี่ย
กฎหมายเขียนว่าให้ระยะเวลาหนึ่งปีในการตรวจสอบและวินิจฉัย

ฉะนั้นระยะยาวฉะนั้นสสที่เลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาเนี่ยสบายใจแน่

จะยังอยู่จะยังอยู่ทำงานจะอยู่ทำงานคุณศรีสุวรรณค่ะในฐานะทนายเหมือนกัน
คุณศรีสุวรรณมองเรื่องของการที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับประชาชน

ว่าหน่วยงานรัฐนะฮะไม่ว่าจะองค์กรอิสระหรือหน่วยงานอื่น
ไม่ควรที่จะมาใช้อำนาจ ในลักษณะนี้กับประชาชน
เพราะว่าหน่วยงานรัฐพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐประชาชน

แต่ว่าไม่ใช่เป็นการเข้าข่ายลักษณะของการหมินประมาทนะ

เราสามารถวิภาควิจารณ์ในเชิงวิชาการ
ในเชิงเหตุเชิงผลได้นะฮะ
แต่ว่ามาใส่ไคร้โจมตีกันประเภทหมินประมาทเนี่ย

ซึ่งเราก็พอจะเห็นเหมือนกันว่าอารมณ์ความดุเดือดในบางจังหวะเนี่ย
ก็มีความรุนแรงแล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่ฟังแล้วค่อนข้างระคายหูนะคะ
หรือแม้กระทั่งการพูดถึงตัวกรกตตัวเลขาตัวรองเลขาใดก็แล้วแต่
อันนี้มันมันมีฐานคิดในฐานะนักกฎหมายไหมคุณศรีสุวรรณว่าเรา เรายอมรับได้แค่ไหน
สำหรับการวิพากษ์วิจารณ์กกตซึ่งก็ไม่ควรจะล้ำเข้าไปในส่วนที่แบบไปละเมิดกกตเช่นเดียวกัน มันถูกต้องครับ
มันมีฐานคิดอยู่ตรงไหนกรอบที่ประชาชนพึงจะกระทำ
ไม่ได้เรียนกฎหมายแล้วก็จะพูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างไรก็ได้
หลักคิดธรรมดาก็คือเราคิดว่าถูกคนอื่นตำหนิเรา บริพาทเราอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเรามีความรู้สึกไม่พอใจโกรธขึ้นมาเนี่ย
มันก็เป็นสิ่งที่คำพูดเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าควรใช้ลักษณะกลางๆอาจจะอาจจะอาจจะลักษณะประเภท
เขาเรียกอะไร พูดไม่ออก
ผมผมผมผมเสริมนิดนะคือคือเรื่องใจเขาใจเราเนี่ยถูกในการวิจารณ์
แต่ผมคิดว่าสำหรับกรกตเนี่ยต้องต้องมีอีกอย่างหนึ่งมากกว่าใจเขาใจเราคือต้องมีอุเบกขามากกว่าคนธรรมดาด้วย
เพราะว่าคุณทำงานในองค์กรของรัฐนะครับคุณเป็นตัวแทนประโยชน์สาธารณะ
เพราะฉะนั้นกรกตในฐานะประเจกมีอารมณ์กับคำวิจารณ์ได้
แต่ว่าในฐานะองค์กรเนี่ยต้องมีอุเบกขาและต้องทนกับคำวิจารณ์มากกว่าคนอื่นเป็นเป็นพิเศษนะครับ
บุคคลสาธารณะคุณจะเป็นบุคคลสาธารณะในวงการองค์การของรัฐนะครับ
ในวงการนักแสดงในวงการบันเทิงมันเหมือนกันคือ คุณต้องทนให้คนวิจารณ์คุณได้
อันนี้คือหลักการของการเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้ว คือมากกว่าระดับเฉลี่ย
อาจารย์ก็จะบอกว่าแต่อย่าลืมว่าองค์กรนี้ก็รับเงินภาษีจากเงินของประชาชน
คืออาจจะยิ่งต้องเขยิบขึ้นไปอีกนิดหน่อย
ใช่เพราะว่าถ้าคุณดำเนินคดีกับประชาชน
ว่าคุณเอางบประมาณที่ประชาชนให้คุณมาเอาผิดประชาชน

คือมันจะต้องมีเส้นขั้นที่ชัดเจน

แต่ถ้าโดนในลักษณะขององค์กรอันนี้น่าจะยอมรับได้

ของอาจารย์ศิโรธเนี่ยผมไม่น่าหนักใจ

ก็ทำได้ฮะแต่ว่า เป็นเป็นที่ปรึกษาให้ได้ ช่วยว่าความ

ไม่น่าหนักใจ ไม่น่าหนักใจเพราะว่าสื่อมวลชน

อยู่บนพื้นฐานของการวิพากษ์วิจารณ์

แค่นี้ก็จบแล้วครับนะฮะ
และอาจารย์ศรีโรธก็ไม่ได้มีประโยชน์
ได้เสียอะไรกับกกตนะครับเท่านั้นเองฮะ
พี่ชายอยู่ประชาธิปัตย์ถือว่าได้เสียได้ไหมได้เหลี่ยมนี้ได้ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวกัน นี่นี่พี่ผมฮะ นี่พี่ผมครับ เขาเขา เขาไม่เข้าข่าย ศิโรตม์น้องไพบูลย์เหรอคะ
ก็ไม่เข้าข่ายหรอกไม่เป็นไรฮะเพียงแค่อย่าไปกังวลด้วย

ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมกฎหมายอย่างที่คุณศรีสุวรรณพูดชัดเจนอยู่แล้ว
แต่สิ่งหนึ่งสำคัญผมฝากก่อนปิดก็ได้นะ ทุกอย่างนะต้องยึดหลักกฎหมายนะฮะ
จะไปพูดอะไรก็ตามต้องใช้ความจริง อย่าไปใช้ความเท็จเท่านั้นเองนะฮะอืม
เวลาพูดจาอะไรทั้งหลายนะแล้วที่สำคัญหลาย ๆ เรื่องจะไปกล่าวหาเขาอะค่ะ
Safe safe ไว้หน่อยก็ได้ว่ามันอาจจะเป็นอาจจะเป็นอย่างนู้นไม่ได้ไปฟันธงเลยนะ
ว่าเขาเป็นอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคือสิ่งตอนนี้ที่เหลืออยู่ที่คิดว่า
ยังจะต้องเดินหน้าต่อไปแม้ว่าตอนนี้เราคุยสิ่งที่มันมันมาประกอบกันเป็นคู่ขนานนะคะ
ว่าจะเสียงวิพากษ์วิจารณ์การแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่จะเดินหน้าต่อไปมันมีสองอย่างที่
ถึงแม้ว่าคนคิดว่าเป็นช่องทางที่ตรวจสอบได้แต่ก็มีความน่ากลัวในตัวเองคือ
การร้องเลือกตั้งเป็นโมคะและการที่ปปชจะถูกถอดถอน
แม้คุณศรีสุวรรณจะมีคำอธิบายแล้วว่าโอ้ยขั้นตอนอีกเป็นปียังไงรับรองได้แน่กลางปีนี้นะคะ
คำถามก็คือว่าเราจะต้องเจออะไรอีกไหมกับการรอ รับรองสสเพื่อเปิดสภาให้เร็ว
โดยที่ทำให้อำนาจมสี่สิบสี่หายไปกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยแล้วไปสู้กันในสภาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังไม่ได้สายทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าทางสำนักเลขานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานไปเปลี่ยนเป็นซิมมงคล
คุณศรีสุวรรณค่ะในส่วนของการคิดคะแนนเอาตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันมันตันตันตุงตุงอยู่
ก็คือเรื่องของการคิดสอสอบัญชีรายชื่อ ซึ่งจริงแล้วกกตก็อธิบายมาแล้วนะคะ
ว่ามันไม่ใช่เพิ่งมีที่วิภาควิจารณ์กันไปแล้วก็สนชก็ออกมาอธิบายเช่นเดียวกัน
มันไม่ใช่เพิ่งมีมันมีอยู่ตั้งนานแล้วที่อาจารย์บอก อ่า เป็นกฎหมาย
ซึ่งแต่ทีนี้คือพอมันยังไม่ชัดเจนต่อให้มีอยู่แล้วแต่มันยังไม่ชัดเจน
แล้วมันมีผลได้เสียแล้วมันมีผลมากมาก มากๆจริงๆไม่ว่ากับพรรคไหนแม้กระทั่งท่านนี้ ก็ตาม เนี่ยนะคะ ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ทีนี้อาจารย์ภัยบูลอธิบายมาสักครู่นี้ว่าก็ อำนาจกรกตก็อย่างนี้แหละ
ปปชยังแถลงไม่บ่อยเลยก็เป็นคนอื่นนั่นแหละ
ใช่คือเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเรื่องคิดสูตรคนจะได้รับการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อหรือไม่อย่างไรเนี่ย
กรกตต้องเคลียร์มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้ว
เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยไปใช้สิทธิ์
แล้วคิดว่าถ้าฉันทุ่มคะแนนให้กับพักนี้บุคคลนี้เนี่ย
สุดท้ายเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์จะได้มากน้อยอย่างไรเนี่ย
มันทำให้คนเนี่ยอยากที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ผมคิดอย่างนี้นะ แต่พอมาบอกในช่วงเวลานี้แล้วก็ไม่เคลียร์เนี่ยนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้รองเลขาออกมาพูดก็ไม่เคลียร์สักคนหนึ่งนะฮะ
จนกระทั่งท่าน กรกตออกมาพูดนะฮะซึ่งก็ถูกต้องฮะ
เพราะณวันนี้เนี่ยคะแนนมันยังไม่นิ่งนะฮะ
ยังมีการเลือกตั้งซ่อมยังมีการนับคะแนนใหม่นะครับ
แต่คนเขายังมากังวลก็คือว่าไอ้ที่คุณสั่งให้มีการเลือกตั้งซ่อม
หรือไปนับคะแนนใหม่เนี่ย คุณจะก่อให้เกิดปัญหาตรงนั้นสินะฮะ

เพราะว่าขณะนี้ฝ่ายที่ ฟอร์มตัวเป็น
รัฐบาลสองกลุ่มเนี่ยนะฮะมันคะแนนมันสูสีกันเหลือเกิน
งั้นถ้าไปให้ใบเหลืองใบแดงกลุ่มไหนมากเกินไปเนี่ย
มันก็จะทำให้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์ทันที

งั้นกรกตเองเนี่ยควร
ซึ่งพูดไปนะเวลานี้ก็ไม่เกิดประโยชน์แล้ว
ว่ามันต้องเคลียร์มาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งโน้น
จนพอเลือกตั้งเสร็จเนี่ยไม่ต้องมาถามกรกตแล้ว

พอได้คะแนนเสียงจากจากกรกต.
มาคิดคำนวณตัวเลขเลยว่าใครจะได้บัญชีเท่าไหร่อะไรอย่างไร

บอกว่ามันมีเขียนในกฎหมายทำไมไม่อ่านกันเองอะ
กฎหมายก็ประกาศก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมอยู่แล้วอะค่ะ
กฎหมายมันก็แค่เขียนไว้ในมาตราเก้าสิบ
รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดอนุมาตราหนึ่ง สอง สาม
ขนาดนักกฎหมายยังตีความกันแล้วตีความกันอีกนะ
เราจะต้องก้าวไปดูพรบเลือกตั้งมาตราสองร้อยยี่สิบแปด สองร้อยยี่สิบเก้าอีกนะครับ
ทำไมทำไมไม่มาขีดคิดคำนวณให้ประชาชนประ
ชาชนเห็นง่าย เป็นหน้าที่กกต. หน้าที่กกตเหรอคะ

ตฮะจะไปอ้างว่านักวิชาการคนนู้นคนนี้ไม่ได้
นักวิชาการก็อาจจะเสนอความคิดความเห็นของตัวเอง
แต่คนที่พูดที่มีน้ำหนักแล้วเป็นกฎหมายที่สุด

เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมุติกรกตแบบอธิบายชัดเจนเลยไหม
กระทำตอนนี้เนี่ยนักวิชาการคนไหนคิดยังไงมา
ก็ไม่มีผลถูกไหมคะ เพราะกกทเป็นคนชี้ ถูกต้องฮะ

คนที่จะชี้สุดท้ายได้คือสารรัฐมนูล
เพราะเรื่องนี้กำลังมีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
สิ่งที่กรกตพูดเนี่ยฮะหลายคนก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่
แม้แต่อดีตกรกตก็ยังบอกว่าไม่ใช่
สุดท้ายผมว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องนำไปสู่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
จะโดยใครหรือไม่อีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นศรีสุวรรณก็ได้
เอาอีกแล้วเหรอ คุณศรีสุวรรณเอาทีละอันไหม
อาจารย์ภัยบูลสงสัยอาจารย์ได้เข้าสภาช้าไหมคะ
เพราะมีคนคาดการณ์เหมือนกันบอกว่าสูตรนี้สุดท้ายจบที่สารรัฐมนูล
ไม่มีทางหรอกเพราะมันเป็นไปตามกฎหมาย

แล้วก็ทุกอย่างก็เดินไปวันที่ เก้าพฤษภาดู เอาก็แล้วกัน ค่ะ ค่ะ
แล้วจากนั้นกระบวนการไปร้องสารลำนูน

อยู่ๆก็ไปยื่นร้องอะไรได้ทั่วทุกเรื่องนะฮะ ไอ้ ค่ะ
เรื่องนี้ผมดูเท่าไหร่ผมยังไม่เห็นประเด็นที่จะไปร้องได้เลย

อาจจะมีก็ได้ก็มีสมาชิกด้วยกัน
ที่เป็นสสแล้วไปยื่นฟ้องว่าสสนี้ขาดคุณสมบัติ
แต่ว่าเวลาไปยื่นฟ้องก็ไปไม่ได้ครับ
เพราะว่ากลไกทั้งหลายเขาเขียนไว้อยู่แล้ว
เป็นเรื่องของเป็นไปตามกฎหมายไปตามรัฐมนูล
แล้วก็เป็นเรื่องของกรกตคำนวณแล้วรับรองออกมา
เราไม่ห่วงเรื่องนั้นแต่เราห่วงแต่เรื่องเมื่อตะกี้
เรื่องเมื่อตะกี้ที่คุณศรีสุวรรณได้พูดถึง
ในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไปเลือกตั้งใหม่

สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สังคมต้องเข้าใจ
ที่กกตเขาให้ไปเลือกตั้งใหม่
มันแค่หกเขตเองไม่ใช่หกเขต
แค่หกหน่วยหกหน่วยในเก้าหมื่น
เขตเลือกตั้งเขตหนึ่งมีสองร้อยหน่วยนะฮะ
อันนี้เลือกเลือกตั้งหก หกหน่วยอยู่หลายเขตนะฮะ
มันนิดเดียวเขาเลือกเพื่อจะแก้ปัญหาไปต่อว่า
เขาเรื่องบัตรเขย่งอะไรเก้าคนอะไรต่าง

แต่ส่วนที่ไปบอกไปลงเว็บไซต์มีลายหนึ่ง

กกตจะแจกใบแดงทีเดียวสี่สิบใบอะไรต่างๆนั้นนะ

ไม่ใช่นึกอยู่ดีจะไปเอาใบแดงใบส้มให้ใครได้นะฮะ
เขาจะต้องตั้งคณะกรรมการมาไต่สวนสืบสวน

ผมว่าเอาตรงถึงวันที่เก้าพฤษภา
ก็ยังไปแจกใบอะไรให้ใครไม่ได้เลย
เพราะโดยขั้นตอนแล้วก็ติดสงการอีกตั้งกี่วัน
นะฮะ มันไม่มี เกี่ยวอะไรกับสงกรานต์
ผมยังไม่เห็นเลยว่าจะเลือกตั้งใหม่
เกิดขึ้นได้ก่อนประกาศผล
ในส่วนผมนะ คือเราดูตามข้อกฎหมาย ค่ะค่ะ
แล้วดูตามขั้นตอนกระบวนการที่กรกตตามกฎหมาย

มีขั้นมีตอนหมดมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น
ดังนั้นแต่ว่าคนจะบิดเบือนเพื่อที่จะโจมตีกรกตนะฮะ
ก็จะไปบอกเลยนี่จะเล่นงานนู่นเล่นงานนี่อะไรต่าง
กกตเขาก็เป็นผมนะผมก็จะเงียบอย่างนี้แหละ
สงบสยบความเคลื่อนไหวเพราะบางครั้ง
แล้วมัน สยบไหมล่ะอาจารย์ ยิ่งไปสงบ

กลับมาก็กลับมาก็ใกล้วันจะ

อยู่ดีก็เอาฮาร อดูดีๆสิ สงบอะดีแล้ว
ส่วนคุณศรีสุวรรณเขาก็ไปฟ้องเขาก็ไปยื่นของเขา
เขานัก กฎหมายคำโบราณว่าเรา ต้องตีปลาหน้าไซก่อน
ถ้าปล่อยให้สงบเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหา
คือที่อาจารย์ภัยบูลบอกเนี่ยนะคะคือในช่วงที่มีการถกเถียงกัน
ก่อนที่กรกตจะออกมาพูดเรื่องสูตรนะคะอาจารย์

แต่ทีนี้ตอนที่เราลองตรวจสอบดูถ้าเราลองเฉลี่ยดูเนี่ย
นักวิชาการที่คิดออกมาได้ สิบหก สิบหก พรรคซึ่งไม่มีอาจารย์อยู่แล้วนะ
พักเนี่ยคือมันมีหลายแหล่งมาก
โดยที่หนึ่งในนั้นคืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.
ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าคือแต่ละคนที่อ้างนะคะ
ก็บอกว่าก็อ่านรายลักษณอักษรตัวเดียวกันนั่นแหละ

เขาเขาเป็นคนออกกฎหมายไหม

แล้วกระบวนการนี้เขาไปพิจารณาในสนชแล้ว
แล้วอาจารย์สมชัยเป็นอะไรล่ะ

แล้วไปสืบดูดีแล้วจะมีเอกสารไปเห็นด้วยกับสูตรนี้แล้วด้วยก็ได้

เพราะว่าสูตรนี้กรกตเป็นคนส่งให้ทางสนชเขา
แล้วก็เขาก็พิจารณาเป็นกระบวนการชัดเจน
ดังนั้น ทำไมเหรอต่อไปทั้งหมดนะฮะ

หรือเมื่อนั้นใครชี้ว่าตรงนี้เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตย
ก็มีคนใดคนหนึ่งแสดงความเห็นก็ใช่เหรอ
แล้วก็ตอนหลังต่อไปคำนวณอะไรก็ต้องเอานักคณิตศาสตร์
ระดับนู้นระดับนี้มาคำนวณเหรอ
มันก็เลอะเทอะกันไปใหญ่สิ ฮะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายมิ ได้ มิ
ได้หมายความว่าอย่างนั้นยกตัวอย่างเฉย
เพราะฉะนั้นศาลล่ะศาลก็ไม่ต้องมีจะไปตัดสินอะไร
ก็ให้คนไปแสดงความเห็นแล้วก็ไปตัดสินการตามจำนวน
ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่งอนแล้วเนี่ย ตัดสิน
ที่อาจารย์ภัยบูลพูดมาค่ะอาจารย์ศิโรธอาจารย์
อาจารย์คิดว่าใช่ทุกคนเห็นตรงกันว่ามันเป็นอำนาจของกรกต.

ไม่ได้เพิ่งอยู่ขั้นตอนหลังเลือกตั้งมีมาแต่ไหนแต่ไร
แต่คำถามคือจะเป็นอย่างที่คุณศรีสุวรรณบอกไหมคะว่า
มันคงไปงัดกันอะคงงัดกันอะเพราะว่ามันมันจะมีทั้งคนที่ได้เข้าและไม่ได้เข้า

ถูกต้องครับโดยเงื่อนไขมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งแน่นอน
แล้วผมคิดว่ามันก็เป็นความขัดแย้งที่ฟังแล้ว

เรื่องจะปัดเศษพักซึ่งคำนวณแล้ว
อาจจะได้สสศูนย์จุดสามให้ได้หนึ่งคน
มันไปขัดแย้งกับบทบรรยัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เรื่องหนึ่งว่าแต่ละพักต้องไม่ได้จำนวนสอสอมากกว่าสอสอพึงมี
อันนี้เป็นเรื่องซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ
เช่นถ้าคุณคำนวณหารไปหารมาแล้ว
บางพักได้สอสอศูนย์จุดสามแต่กรกตไปปัดเป็นได้หนึ่งคน
มันไปขัดแย้งกับบทบรรยัติเรื่องนี้หรือเปล่า
ว่าไม่ให้พักไหนได้สอสอเกินกว่าจำนวนสอสอพึงมี
อันนี้เป็นเรื่องรายลักษรแล้ว
ผมว่ารายลักษรตรงนี้เนี่ยอธิบายยากนะครับ
ว่าว่าจะทำแบบอีกสูตรหนึ่งได้ยังไง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือที่คือจริงรายการถามตรง
เคยพูดถึงเรื่องนี้มาแล้วแต่เราพยายามจะไม่ลงลึก
เพราะว่ามันต้องใช้กระดานแล้วก็เขียนแล้วก็กดเครื่องคิดเลข

ดี๋ยวยัง ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนแป๊บ เดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวกับ กำลังจะบอกว่า ประเด็นเรื่องพึง มี เนี่ยแหละเป็นตัว ปัญหา จริง
จุดสี่จุดห้าก็เป็นพึงมี

คือการคิดสูตรตีความรายลักษรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย

หรือ ยี่สิบเจ็ด พรรคก็ได้ที่เข้าสภา
ซึ่งกลับมาที่อาจารย์ภัยบูลคืออาจารย์บอกว่า
ตรงนี้แหละที่อาจารย์ศิโรธบอกนี่แหละ
นี่ตารางคำนวณเขาเขาเขียนไว้เลยฮะ
จำนวนสสแต่ละพรรคพึงมีนะฮะ
พึงมีนี่มี สองร้อยยี่สิบสอง
พึงมี ศูนย์จุดสี่สี่สามห้า ก็เป็นพึงมี
พึงมีไม่ได้บอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็ม
แต่พอในกฎหมายเขียนพูดถึงจำนวนเต็ม
เขาจะเขียนจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม อ่า
แต่พึงมีหมายถึงพึงมีจุดห้าก็พึงมี
เสร็จแล้วเขาคำนวณไปเขาคำนวณสุดท้าย

เชิญ อาจารย์สมชัยมายิ่งดีนะฮะมีมี

เพื่อนำไปสู่การร้องสารรัฐมนุนให้ได้
แต่ว่าผมเองไม่สามารถไปร้องโดยตรงได้นะ

นักกฎหมายรู้อยู่ว่า process มันคืออะไร

เพราะว่าการเลือกตั้งหลังจากนี้ในอนาคต

เพื่อให้ได้ข้อยุติร่วมกันนะฮะ
โดยสารรัฐมนูลเป็นผู้ชี้และวินิจฉัยนะ

เพราะว่าเป็นนักร้องทนายไม้ทองคำ
คุณศรีสุวรรณคิดว่าคือยังไง

แล้วเราก็อยู่กับมาตราสี่สิบสี่ต่อไป
คงการที่ไปร้องถอดถอนกรกต.
คงจะไม่มีผลกับการรับรองเพื่อสสเข้าสภา

คงไม่เกิด ไม่เกิดคืออย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะคะคุณผู้ชม ไม่เกิดแน่
ที่เราคุยกันแบบนี้คือทุกคนใช้สิทธิ์เหมือนกันหมด
แต่ว่าอย่าลืมว่าเราอยู่ในช่วงรอยต่อ
การที่ยื้อออกไปไม่ให้สภาเปิด
มันทำให้มสี่สิบสี่และคสชยังอยู่ ถูกต้อง
สิ่งที่ควรจะเข้าไปคุยกันในสภา
มันก็จะเกิดขึ้นช้าไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ

มันจะเป็นทางการที่สุดใช่ไหม

แล้วก็ ยังไง ยังไม่ให้เข้า ไม่ต้องห่วงผมหรอก

เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตาม รัฐมนูลและกฎหมาย
ไปตามนั้นแหละไปตามกฎหมายมันไม่มีปัญหาหรอก
คือมันมีหนทางของเขาทั้งสิ้น

ลืมลืมโลโก้ตัวเอง
ก็ต้องน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้า
ข้างหน้ามันไม่ได้มีปัญหาหรอกบ้านเมืองสงบ
ก็วันที่เก้าพฤษภารับรองเสร็จแล้วก็ตั้งรัฐบาลได้

ส่วนคุณศรีสุวรรณจะไปร้องไปอะไรก็เดินหน้าไปได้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
ดำเนินการไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมหรอกครับนะฮะถ้าฟ้องศรีสุวรรณศรีสุวรรณก็ฟ้องกลับเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมกระทำอยู่ภายใต้บริบท
ของกฎหมายทั้งสิ้น ค่ะอาจารย์ศิโรตม์ทำแบบนี้ไหมคะ ฟ้องศรีสุวรรณศรีสุวรรณฟ้องค่ะฟ้องศิโรตม์ ทำแบบนี้คืออะไรฮะ ยังยังยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะครับเน้นเจรจาเป็นหลักมากกว่า

อาจารย์ขอข้อสังเกตปิดท้ายค่ะ

กกตต้องเป็นกลไกในการยุติความขัดแย้งในสังคมนะครับ
คนคาดหวังว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นการรีสตาร์ทประเทศ
ไม่ว่าบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย
กกตต้องนิ่งแล้วกรกตต้องไม่เป็นส่วนหนึ่ง
ทำให้คนรู้สึกว่าสังคมเนี่ยมันมีความขัดแย้งมากขึ้นนะครับ
ผมว่าการดำเนินคดีเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวเองนะครับ

การดำเนินคดีหรือการตอบโต้ประชาชนเนี่ยต้องต้องไม่ทำนะครับ
ชี้แจงความเห็นต่างด้วยหลักการด้วยข้อเท็จจริงด้วยข้อกฎหมาย
และสาระสำคัญคือกรรมการกกตต้องเป็นคนมาชี้แจงเรื่องต่างๆ

เป็นครั้งแรกที่ที่กรรมการกรกตลงมาชี้แจงเอง
นั่นเป็นครั้งหนึ่งที่ผมคิดว่ากรกตทำงานมาถูกทางนะครับ
ทำแบบวันศุกร์ที่ผ่านมาเอากรรมการกรกตมาชี้แจงแล้ว
แล้วความระแวงของสังคมมันจะเบาลง

ที่อาจารย์ศิโรธบอกค่ะคือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเรียนขอเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะอาจารย์

ตอนนี้เดี๋ยวขอทีมงานไปเปลี่ยนซิมมงคลแล้ว